กลับมาในช่วงนี้ยังสนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับ มีหลายเรื่องราวเลยให้ติดตามกัน ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะเมื่อสักครู่นี้เบรกที่แล้วนี่โอ้โห
ร็อก โยกกันมัน มาก เลยนะคะคุณผู้ชม ก็ยังคงส่งไลน์มาพูดคุย กันได้รวมไปถึงเนี่ยเมื่อสักครู่นี้น้องลูกหวายมาชมน้องได้นะ ว่าฝีมือน้องเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคะร็ อกเกอร์ โอ้ โห เบรกนี้ครับครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะคะ
นี่ให้ดูกันก่อนลีลาอ่อนช้อยไหม

นี่แหละค่ะท่วงท่าการร่ายรำที่อ่อนช้อยของคณะลิเก
สรวมศิลป์ลูกบ้านแพนหรือคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสองค่ะ
สร้างความสนุกสนานให้กับชาวบ้านในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองเป็นอย่างมากเลย
ซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายในงานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวัน
ของคุณย่าสงัดคำพาอายุเจ็ดสิบหกปี
ทางคณะเจ้าภาพได้มีการจ้างลิเกคณะนี้มาทำการแสดงขึ้นค่ะ
หัวหน้าคณะลิเกรวมดาวสาวประเภทสองเขาบอกว่า
เปิดการแสดงลิเกแบบนี้มานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
โดยผู้แสดงทั้งหมดเป็นผู้ชายล้วนนะคะ
ที่เราเห็นว่ารำอ่อนช้อยสวยงามเมื่อสักครู่นี้

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ชมค่ะ

ตัวกันไปแสดงลิเกสาวประเภทสองคือลิเกชายล้วน ก็คือพอแสดงแล้วก็มีคน ชมชอบว่าเออเล่นสนุกดีนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องยึดเป็นศิลปะเอาไว้ด้วย
แล้วก็พอไปแสดงแล้วก็คนก็ชอบ
ก็ได้เป็นลิเกสาวประเภทสอง
ชื่อคณะสอสำรวมศิลป์ลูกบ้านเพน

ที่ใช้ผู้ชายทำการแสดงล้วนเลย

เรารับการแสดงทั่วประเทศ

เห็นไหมต้องบอกเลยว่านี่คือชายล้วนนะคะ
ที่แสดงอยู่นี่ที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงแบบนี้

ไม่แพ้ลิเกคณะอื่นที่เป็นผู้หญิงด้วยเลย
โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างสนุกสนาน

เดินทางไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
การแสดงลิเกต้องบอกว่าถือว่าเป็นการสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของไทย

เพื่อให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสชื่นชมมรดกภูมิปัญญาของคนไทยด้วย
เขาบอกว่าสาวประเภทสองเป็นเพศที่คอยสร้างสีสันสร้างความสนุกสนาน

แล้วทุกคนเขาสนุกสนานกับสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเป็น
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าชื่นใจแล้วก็ชื่นชมมากนะคะ
ที่เราต้องอนุรักษ์สืบทอดกันไว้เออ
เอาล่ะมาดูเรื่องราวของผู้หญิง แท้ๆกันหน่อย ค่ะ
เขาบอกผู้หญิงแท้ก็เก่งไม่แพ้กันคุณผู้ชมครับ

สาวคนนี้ที่จะพาไปเนี่ยนะครับไม่ได้เล่นกีต้าแบบน้องลูกหวาย
แต่ว่าเขามีความสามารถในการปีนต้นมะพร้าว
บอกว่าปีนต้นมะพร้าวนี่แหละขึ้นไป เก็บมะพร้าว
แล้วก็ไปเอามาทำเป็นน้ำตาลปี๊บขาย
ที่ขึ้นไปเนี่ยไปเก็บเป็นดอกมะพร้าวนะ

นางสาวปาวินามณีฉายอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นชาวตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราธานี

เพื่อตัดดอกมะพร้าวเอามาทำน้ำตาลปี๊บขายครับ
เธอบอกว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่ทำมาตั้งแต่อายุสิบสองปีแล้วนะ

โอ้โหเขาบอกว่าทำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะแบบนี้
ซึ่งนางสาวปวีนาครับเล่าว่าครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องเป็นผู้หญิงทั้งหมด ห้า คนครับ
เธอนั้นเป็นลูกสาวคนที่สองนะครับที่ต้องช่วยคุณพ่อขึ้นต้นมะพร้าวร่วมกับพี่สาวคนโต
แต่ต่อมาครับพี่สาวตกต้นมะพร้าวกลายเป็นอำมพลึก
ประกอบกับคุณพ่อมีอายุมากขึ้นนะครับปีนต้นมะพร้าวไม่ไหวแล้วล่ะ
ก็ทำให้เธอนั้นต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูครอบครัว
โดยต้องปีนขึ้นต้นมะพร้าวกว่าหนึ่งร้อยต้นวันละสองรอบนะครับ
คือเช้าและบ่ายซึ่งก็จะมีแม่และน้องสาวเป็นคนเคี่ยวน้ำตาล
และบรรจุใส่ถุงขายนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ
จนปัจจุบันเนี่ยทำแบบนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ค่ะ
เราทำตั้งแต่เด็กแล้วอีกอย่างเราคิดว่ามันเป็นอาชีพของพ่อ
เพราะเราโตมาก็อาชีพนี้เลยพ่อขึ้นมาก็เลี้ยงพวกเรามาแบบนี้
เราก็คิดว่าอาชีพนี้มันเหนื่อยก็จริงบางทีก็มีมีการไอท้อแท้เหมือนกันนะ
เราคิดว่าเออการที่เราไปทำงานข้างนอกบางทีบางครั้งเนี่ย
มันอาจจะไม่ได้รายได้อะไรแบบนี้ที่มาเลี้ยงในครอบครัว
แต่ว่าเราได้ทำงานตรงนี้แล้ว มันได้ทุกวันอะถ้าเราขยันนะนะ

ก็ถ้าหนูไม่มีครอบครัวหนูก็คงจะทำแบบนี้เลี้ยงครอบครัวไปเรื่อยๆอะค่ะ
น้องใบตองเมื่อสักครู่มีคนไลน์มาพูดคุย
สอบถามว่าให้คุณชนะไปเล่นลิเก
เอาเป็นว่าให้ผมมาปีนต้นมะพร้าวแบบนี้ดีกว่า
เออน่าจะเวิร์คกว่า ค่ะ ใช่ครับ
สำหรับวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ
จากนั้นใช้เหล็กกระแทกเพื่อระบายความร้อน
เทใส่ปี๊บเพื่อบรรจุใส่ถุงนะครับ

แต่ละวันนะครับสามารถผลิตน้ำตาลได้ประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ขายในราคากิโลกรัมละ สามสิบเจ็ด บาทครับ อื
ต้องใช้ความสามารถแล้วก็ใช้การฝึกฝนนะคะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครอยากปีนต้นมะพร้าวก็ปีนได้
ขณะที่สมุยเขายังใช้ลิงปีนเลยถูกต้องครับแล้วนี่เป็นผู้หญิงด้วยอะ
แต่ก็ถือว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดี ใช่แต่ดิฉันอยากเห็นคุณเล่นลิเกขอสักท่อนหนึ่งได้ไหม
เอาไว้เดี๋ยวไปฝึกก่อนฝึกเลยเนี่ยฝึกเลย
อย่างที่บอกถ้าจะให้เล่นลิเกผมว่าให้ผมไปปีนต้นมะพร้าวดีกว่า
มีคุณผู้ชมส่งมาว่าสุดยอดมากเลยผู้หญิงปีนต้นมะพร้าวได้สุดยอดจริง
เอาล่ะคุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่ตอนนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ตอนนี้แห่แหนเลี้ยงกันทั้งบ้านทั้งเมือง
นั่นก็คือการเลี้ยงกุ้งเครฟิช นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้นะต้องบอกว่าถูกต้อง
โอ้โหรายได้จากการเลี้ยงกุ้งเคฟิตไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวนครปฐมคนหนึ่งเขาขอซื้อกุ้งเคฟิชที่เป็นสายพันธุ์พิเศษ
เขาบอกมีลวดลายสวยงามในราคาตัวละหนึ่งล้านบาท
ล้านบาท ต้องบอกว่าไม่ได้ขายให้ง่ายในราคานี้นะครับ
เพราะว่ามีการแบบว่าตื้อจนพ่อค้าเนี่ยใจอ่อนเลยทีเดียว
ว่าคุณผู้ชมสงสัยแล้วเจ้ากุ้งตัวนี้มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง

กุ้งเครฟีสสีสันสวยงามตัวนี้แหละค่ะ
มีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท
หรือจะเรียกว่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้
กุ้งตัวนี้ชื่อเจ้าขุนช้างอายุราวหกเดือนเศษ
เจ้าของฟาร์มเล่าว่าได้เลี้ยงกุ้งสวยงามเป็นงานอดิเรกมา แปด ปีแล้ว
และเคยเลี้ยงส่งออกต่างประเทศ
ส่วนการพ่อเลี้ยงเจ้าขุนช้างกว่าจะได้ลวดลายสีสันแปลกตาแบบนี้
ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรทีเดียวค่ะ
แต่เมื่อก่อนมันเป็นโกสแบบสีเต็มๆใช่ไหม
เคาะไปเคาะมาบีบเองบีบไปบีบมา

เป็นลายที่แบบหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านอะที่ไม่เหมือนใครออกมาในแต่ละตัวของมัน
นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมาได้เป็นช้าง
แล้วทำมาหลายปีมากครับ
ส่วนนุ่มนักธุรกิจชาวอำเภอกำแพงแสนบอกถึงสาเหตุที่ยอมทุ่มเงินเป็นล้าน
ซื้อพ่อพันธุ์กุ้งเครฟิตตัวนี้มาว่าเป็นเพราะความชอบส่วนตัว
โดยเฉพาะสีและลายของเจ้าขุนช้างที่เห็นแล้วรู้สึกถูกใจมาก
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเองก็แวะเวียนไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มบ่อย
จึงลองเสนอขายราคาขอซื้อไปเรื่อยตั้งแต่หลักแสน
แต่เจ้าของฟาร์มไม่ยอมขาย
กระทั่งล่าสุดเสนอราคาสูงถึง หนึ่ง ล้านบาท จึงตกลงซื้อขายกันค่ะ
เพราะว่ามันผมชอบผมชอบกุ้งตัวนี้มานานแล้วครับ
ผมก็เทียวไปเทียวมาที่บ้านโต้บ่อยครับ
แล้วก็ ชอบตรงที่สีการวางสี ทุกอย่างเลยครับ
ในตัวตัวนี้ชอบชอบมานานแล้ว

แต่หลังจากนั้นเพียงแค่วันเดียวก็เกิดกระแสข่าวในทางลบ
ว่าการซื้อขายครั้งนี้มีการจัดฉาก

ธุรกิจรายนี้ต้องออกมายืนยันว่า
การลงทุน หนึ่ง ล้านบาทของเขา
ตั้งใจจะต่อยอดทางธุรกิจ
เพราะนอกจากจะได้เจ้าขุนช้างมาแล้ว
ยังได้แม่พันธุ์กุ้งเครฟิตชื่อสีดา
แถมมาพร้อมกับลูกกุ้งอีก สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว

ก็สามารถนำไปขายต่อได้ในราคาตัวละ สองพัน บาท

ถ้าซื้อหนึ่งตัวหนึ่งล้านไม่คุ้มนะครับ
แล้วมีลูกมีลูกที่ติดมากับตัวเมียอีก
มันนับนับดูแล้วก็เกือบสี่ร้อยตัวนะครับ
ซึ่งผมก็ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะคุ้มอะครับเพราะมัน ถ้าผมขายลูกชุดนี้หมดยังยังอย่างน้อยๆผมยังเอาตัวผู้ที่ผม
ยังเหลืออยู่กับกับกับแม่ครับเอามาทำได้อีกบวกกับตัวผู้ที่สามารถ
จะไปผสมกับแม่พันธุ์ในบ้านผม
ซึ่งเป็นการต่อยอดของผมได้ได้อีกจำนวนหนึ่งเลยนะครับ
ผมก็ว่ายังไงก็คุ้มคุ้มมากครับ
เรามาทำความรู้จักกับเจ้ากุ้งเครฟิตกันหน่อยนะคะ
กุ้งเครฟิตหรือเจ้าล็อบเตอร์น้ำจืด
มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาเหนือและออสเตรเลีย
สามารถเลี้ยงได้ทั้งเพื่อบริโภคและเพื่อความสวยงาม
ซึ่งปัจจุบันกุ้งเครฟีสเริ่มรู้จักกันอย่างแพร่หลาย

เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับชาวนาอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมากเลยตอนนี้
เพราะว่าเป็นอาชีพเสริมเขาบอกว่ามันเลี้ยงง่ายด้วย

ใครที่สนใจสามารถลองหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งพันนี้ดูได้
แม่เห็นแล้วก็ได้อิจฉานะ ใช่
กุ้งตัวละล้านคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าพอกับไปซื้อรถคันหนึ่ง

ใช่อย่างที่บอกเขาซื้อมาแล้วมันไม่ได้แค่ได้แค่ตัวนั้นตัวเดียว
ได้แม่พันธุ์มาหนึ่งตัว แล้วก็ลูกพันธุ์มาอีก
สามร้อยตัวคิดง่ายเลยลูกสามร้อยตัวถ้าขายตัวละ สองพัน
ครับมันก็ยังพอจะ แล้วถ้าแม่พันธุ์ได้ลูกอีกอะมันนั่นแหละ
ไหมเออก็คุ้มค่าแหละสำหรับการลงทุนนะ

ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรื่อง ราวของของกินเ พียบเลยครับค่ะ อืม